เมนูแรกที่ทำคือน้ำพริกอ่องค่ะ

เพราะว่าถ้าอะไรมีสาระมากๆแล้วจะทำไม่ค่อยได้ค่ะ

คือมันมันเป็นความบ้าของเรา ที่เรา สามารถทำอะไรได้แบบ สบายอ่า อ่า อืมอืม
หลายคนบอกว่าหน้าเหมือนพี่แอฟทักษอร

แล้วก็แบบอ้าเป็นแพตตี้เลยเหรอ
ใช่ร้านมีทุกรส อ่า

เมนูแรกที่ทำในชีวิตคืออะไรคะ เม

คือยกออกมาปุ๊บป๊าถามว่า
นี่มันน้ำพริกอ่องหรือซุปมะเขือเทศลูก

ข้าวเย็นกินข้าวเย็นกันแล้วก็แบบอะ
เราอยากทำลองทำน้ำพริกอ่อง
เป็นซุปมะเขือเทศเลย

คือถ้าคนอื่นเขาไม่ทำอาหารเขาก็ไม่เข้าครัวเลยเนาะ

คือที่บ้านทำอาหารกันอยู่แล้ว
ใช่ที่บ้านจะทำอาหารกินเอง
อุ๊ยตอนนั้นฝันว่าอยากเป็นสถาปนิก
ใช่คือตอนนั้นเรามีความชอบในด้านศิลปะ

ทำให้เราอะได้ความรู้หลาย ๆ อย่างมา

เราก็ได้ใช้ความรู้ของศิลปะ
มาใช้ในการทำอาหารเช่นการจัดจาน
ตอนนี้ยังยังไม่ได้ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเชฟค่ะ
เพราะว่าเชฟเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์
แล้วก็การทำงานที่ที่สะสมประสบการณ์มานาน
ของเรานี่ยังแค่เป็นจุดเริ่มต้นเอง
แล้วก็ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ก็น่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนี่แหละค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเราพยายามหาตัวเองแหละ
ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร จนมาหยุดที่ตรงนี้คือการทำอาหารทำขนม
แล้วปกติหน้าจอกับในจอ รัดเหมือนกันไหมคะ อืมจ
จริงแล้วคือในจอกับหน้าจอรัฐเหมือนกัน
แต่ว่าที่ เอ่อคนดูทางบ้านเห็นนะอาจจะ น้อยกว่าตัวจริงนิดนึง ความดีดนะ
เพราะว่าเหมือนเขาก็ จะ มีการ เขาจะมีการตัดต่อไง โดน จริงดิเหรอ
บางทีแบบความดีดมากๆเราจะไม่ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เราอะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง
ก็เลยตัดสินใจว่าอะลองดูละกัน

ตอนตอนนั้นทำไปสองอย่างค่ะ

อาหารนี้ก็จะเป็นอะไรง่อยๆที่เราทำกินเองที่บ้าน

คือมันทำกินบ่อยมากอันนั้นอะ
ใจมากว่ามันอร่อย อีกอย่างหนึ่งคือทำขนมใส่ไส้
แต่ว่าไม่ใช่แบบเดิมๆ
ก็คือแยกออกมาแต่ละอย่างจัดออกมาในจาน
อะไรเงี้ย ไม่ใช่พ่อหมอหมอดูทักเหรอคะว่าให้มาเข้าร่วมรายการ มีมีมีมีหมอดู
มีหมอดูแนะนำมาค่ะ
เขาบอกว่าเอออยากให้ไปลองสมัครดู
ชอบนะ การที่ไม่ต้องได้แชมป์
อะเพราะว่าเหมือน เวลาถ้าได้แชมป์มันจะมีสปอตไลท์อะ
เป็นวงอยู่เลยอะคือโดนส่องตลอดเวลา แต่ตอนนี้คือเราสบายตัวมากเลย
เราจะทำอะไรเราก็ทำได้ คือเราไม่ต้องแอ๊บว่าแบบสวัสดีค่ะที่หนึ่งค่ะอย่างเงี้ย
คือมันมันเป็นความบ้าของเรา ที่เรา สามารถทำอะไรได้แบบ สบายๆเอ อ่า อ่า อืมอืมอืม
ก่อนหน้านี้ก็คือขายขนมออนไลน์ค่ะ
ก็คือขายเป็นอาชีพเลย
ใช่รัฐขายพวกเค้กวันเกิดค่ะ
ทำเป็นปั้นน้ำตาลฟองดองอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม ก็คือขายใน ไอ จี
ใช่ขายใน ไอ จี Facebook เนี่ยค่ะก็เหมือนได้เอาความรู้ด้านศิลปะของเราอะ
มาใช้ด้วย ตอนนั้นก็ยากลำบากค่ะ มีกินบ้างไม่มีบ้าง
ถ้านัทเปรียบตัวเองเป็นอาหารหรือว่าขนมคิดว่าตัวเองเป็นอะไรคะเพราะอะไร เอ่อถ้านัด
ตอนนี้เปรียบตัวเองน่าจะเป็นลาบหมูแล้วกันค่ะ

เพราะว่าเราชอบกินอาหารไทยแล้วมันเป็นรสชาติเป็นรสชาติที่ครบรส
อืม เรา อ๋อก็ คือรัฐเป็นคนครบรส
ใช่ร้านมีทุกรส อ่า

คนต้องอยากชิมแน่นอนค่ะ

ก็คือเริ่มจากตัวเองคนชอบกินก่อน

กินทุกอย่างบนโลกนี้ง่ายๆเลย

คือเรา ยังไงเดียวเราออกกำลังกาย
ก็คือกินอย่างนอนสุดกินด้วยกำลังกายด้วย
ใช่แล้วเราก็เลือกอาหารที่เอ้ยกินแล้วไม่ไม่มันเกินไป
หรือเออกินแล้วไม่ทำให้อ้วนเกินไป
เงี้ย ทุกวันนี้อยากทำอาหารให้ใครกินที่สุดคะ
วันนี้ก็คงต้องทำให้แม่กิน
เพราะว่าแม่ทำให้เรากินเยอะแล้ว
ถ้าอีกห้าปีเหรอเราคิดว่าเราก็ยังทำอาหารทำขนมอยู่นะ
ตอนนั้นอาจจะเป็นแบบในบทบาทของเปิดร้านหรืออะไรแบบนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังวางแผนไว้อยู่ว่าเราอยากจะมีหน้าร้านด้วยเหมือนกัน